เพราะว่าต้องรอให้นักเตะเขามาชี้แจงรวมถึงสโมสร

ที่ถอนตัวจากทีมชุดซีเกมหรือชุดชิงแชมป์เอเชียเนี่ย

คุณวิรวิทย์มีชื่อไปอุ่นเครื่องกับสโมสรการท่าเรือ
ใช่ครับทำให้แฟนหลายคนก็เกิดความสงสัย
ว่าทำไมเอ๊ะเจ็บแต่ทำไมไปอุ่นเครื่องกับสโมสรได้
แล้วก็มีการออกมาวิพากษ์วิจารณ์อยู่พอสมควรเหมือนกัน
เพราะว่ามีรายชื่อของนักเตะรายนี้ลงสนามในเกมที่เมื่อวาน
การท่าเรืออุ่นเครื่องชนะไทยฮอนด้าไป สามต่อหนึ่ง นะครับ
แล้วก็กลายเป็นประเด็นที่สงสัยกันอยู่ในโลกโซเชียล
อยู่พอสมควรว่าตกลงเจ็บจริงหรือเปล่า
หรือว่าเจ็บแล้วหายแล้วสามารถลงสนามได้
ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องรอความชัดเจนจากทางตัวนักเตะ
แล้วก็ทางสโมสรด้วยนะครับว่าสรุปแล้วเป็นอย่างไร
แต่ที่แน่คือเจ้าตัวไม่ได้ร่วมเก็บตัวกับทีมชาติไทยในเกมที่ในช่วงนี้
เพราะว่าเดี๋ยวทีมชาติไทยจะต้องไปแข่งขันในศึกซีเกมส์
ซึ่งเขาเองเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นตัวหลักในฐานะของแบ็กซ้าย
ก็คงจะมีการพูดออกมาแล้วครับ